วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทย
แข่งขันชิงเงินรางวัลรวมกว่า สอง ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ

เป็นการรีแมชของรอบชิงในโซนภาคใต้นะครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งของนายปียรึกสารบันนะครับ

เจอกับนายอาทิตย์ ขุมพันธ์
หรือว่าอัลฟ่าเอ็กซ์เบนไซย่านะครับ
ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านมิดบูซาร่านะครับ

คว้าแชมป์แล้วก็รับเงินรางวัลห้าแสนบาท

แล้วก็ปริญญาโทมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
หรือว่ามธุรกิจบัณฑิตนะครับ
ส่วนรองแชมป์เนี่ยก็ได้เงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็อันดับที่สามเนี่ยก็ได้รับเงินรางวัลไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ